ได้เวลามาตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่พพาธินีกันแล้วค่ะ
สวัสดีหมอไก่นะคะ สวัสดีค่ะ

วันนี้หมอไก่เกิดไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ว่าจะพูดถึงราศีที่อาจจะต้องเหนื่อยหน่อย

แต่หลายคนบอกว่าไม่อยากให้เป็นราศีฉันเลย

ถ้างั้นเนี่ยเรามาเช็คดวงกันก่อนนะคะว่าจะมีราศีของคุณหรือเปล่า
ราศีแรกนะที่โอ้โหในช่วงนี้ปาดเหงื่อเลย
เตรียมผ้าขนหนูแบบเอาไว้ซับเหงื่อโดยเฉพาะเลย

ใช่ค่ะชาวราศีพฤกษกนะโอ้ในช่วงนี้เรียกว่าเป็นราศีที่ถอนหายใจบ่อยมาก

ช่วงนี้เรียกว่าชาวราศีพฤกษกเนี่ยแบบหวานอมขมกลืน

ใช่เขาเรียกว่าเหมือนก็เครียดหลบใน

เครียดซ่อนอยู่ข้างในคือเหมือนกับว่าเวลาคนอื่นเนี่ยเห็นชาวราศีพฤกษก
อาจจะรู้สึกว่าชาวราศีพฤกษกก็ดูเฉย

ยิ้มแต่ข้างในเนี่ยโอ้โหแบบทุกข์พอสมควรเลย

ใช่ค่ะเพราะว่าดวงชะตาของชาวราศีพฤกษกเนี่ยเรียกว่าโดนบีบ
โดนบีบ เวลาโดนบีบนี่ผมรู้สึกเลย โอ้มันจะหน้าเขียวนะ อ่าโดนบีบ โดนบีบตรงไหนอะ
มันจะหน้าเขียวมันจะอึดอัดแล้วมันจะรู้สึกแค่ว่าถ้าบีบ

มันอึดอัดแบบนี้ไหมคะ มันบีบกดดันหัวใจ นะ
เขาเรียกว่าอย่างนี้คือดวงชะตาเนี่ยเขาโดนบีบ
เขาเรียกว่าดาวบาปะเคาะเนี่ยบีบหน้าบีบหลัง

บีบหน้าบีบหลังเนี่ยเหมือนกับอารมณ์แบบเราไปเดินสำเพ็งแล้วโอ้โหแบบ
คนเบียดมันอึดอัด มันอึดอัด นะคะ
ก็จะส่งผลทำให้ชาวราศีพฤกษก
อึดอาดใจเหนื่อยใจไม่มีความสุขมีแต่ความทุกข์โดยเฉพาะเรื่องงาน
บางทีก็แบบโหยหาอยากจะแบบอยากจะเปลี่ยนงาน
อยากจะเปลี่ยนงานอยากจะย้ายงานโอ้โหในใจอยากจะล่ำร้อง

อ่าต้องรอต่อไปอีกนิดนึงนะคะ
ต้องรอจนกว่าที่พระราหูจะมาทับดวงชะตา

โอ้สิบ สิบเดือนหน้าสิบกันยายน หนึ่งเดือนต่อจากนี้เป็นต้นไป
ประมาณนั้นแล้วอย่างนี้คือราศีพฤศพเองจะแก้เคล็ดยังไงอะคะ
อ่าขอแนะนำให้ชาวราศีพฤกษกนะคะ ไปทำบุญ ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของการถวายผ้าไตรจีวร

ถ้าสมมุติว่ามีโอกาสได้ไปทำในวันเกิดของตัวเอง

หรือว่าถ้าสมมุติว่าไม่สะดวกสมมุติว่าบางคนเกิดวันจันทร์

ก็ไปทำวันอาทิตย์ก็ได้ อ่าใช่ค่ะ วันไหนก็ได้
แต่ว่าถ้าทำวันเกิดตัวเองโอ้โหจะดีที่สุดเลย
ถวายผ้าไตรนี่จะส่งผลยังไงคะหมอไก่

จะส่งผลทำให้จากร้ายเนี่ยเรื่องร้ายกลับกลายเป็นเรื่องดี
ปัญหามันก็จะคลี่คลายไป
ค่ะอย่าเพิ่งตกอกตกใจกันไปนะคุณผู้ชม

ราศีต่อไปล่ะคะหมอไก่

ราศีกันก็ต้องปาดเหงื่อเหมือนกันเหรอคะ
ราศีกันราศีกันนี่เพิ่งเลิกกับแฟนไม่ใช่เหรอ
อันนั้นอันนั้นไม่ใช่ค่ะอันนั้นกัณพัฒน์
ไม่ใช่ค่ะอันนี้ราศีกันไม่เกี่ยวกับดาราค่ะคุณ

เอาอย่างนี้ค่ะ
คือชาวราศีกันนะคะเรียกได้ว่าชีวิตช่วงนี้

ก็คือชาวราศีกันจะเจออุปสรรค
เจอกับปัญหามากมายเข้ามาอยู่ตลอดเวลา
คือชีวิตเนี่ยโอ้โหไม่ได้อยู่สงบสุขค่ะ
นะมีความสุขได้แป๊บเดียวโอ้โหสักพักเนี่ยความทุกข์เนี่ย
มันก็มาเยือนอีกแล้วมีเรื่องให้แบบ
หนักอกหนักใจทุกข์ใจอยู่ตลอดเวลานะคะ
ถ้าชาวราศีกันคนไหนรู้ตัวว่า

ทำใจให้เย็นๆ อ๋อทำใจ ให้เย็น อ๋อ พยายามใจเย็นๆ อ่าใช่ค่ะเพราะว่าชาวราศีกันเนี่ยจะหวังผลในเรื่องงานแบบเร็วๆไม่ได้ อื
เวลาสักนิดนึง ช้าได้พระเล่มงามงั้นขอวิธีแก้เคล็ดให้ราศีกันเลยค่ะ
ชาวราศีกันนะคะควรหาโอกาสไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการตักบาท

ตักบาทเนี่ยเน้นก็คือให้ตักบาทในวันเกิดของตัวเองทั้งหมดสามครั้ง

ก็ให้ตักบาทวันจันนี้จันทร์หน้าแล้วก็จันทร์ถัดไปให้ติดติดกันเลย

เวลาใส่บาทแล้วก็ใส่บาทด้วยอาหารคาวอาหารหวานปกตินี่แหละค่ะ
แต่ว่าให้อาหารอย่างหนึ่งมีสีดำอย่างน้อยหนึ่งอย่าง

แกงจืดใส่สาหร่ายอะไรพวกนี้ไข่เยี่ยวม้า
เพื่อเป็นการแก้เคล็ดให้อุปสรรคปัญหาเนี่ยมันน้อยลงไป
อันนี้เป็นวิธีการแก้เคล็ดสำหรับราศีกันนะคะ

ก็คือเหมือนกับว่าให้อุปสรรคปัญหาเนี่ยมันคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี ขึ้น อืม

เอาล่ะราศีต่อไปที่ต้องยกมือปาดเหงื่ออีกก็คือ

สำหรับชาวราศีมังกรเนี่ยในช่วงนี้รู้สึกว่าชีวิตจะหน่วงนะ

อ่าหน่วงก็คือจะก้าวหน้าก็ไม่ก้าวหน้า

ก็เหมือนกับว่าชีวิตเนี่ยเหมือนก็โดนตรึงอยู่กับที่

แล้วชีวิตของชาวราศีมังกรในช่วงนี้คือทำอะไร

โอ้งานยากงานหินเจอแต่อุปสรรคปัญหานะคะ
และชาวราศีมังกรคือจะเจอการแข่งขันค่อนข้างดูเดือดพอสมควร

ใช่การแข่งขันทั้งในองค์กรด้วยภายนอกองค์กรโอ้โหพอสมควรเลย
ชาวราศีมังกรเนี่ยเวลาจะทำอะไรในช่วงนี้

ไปหวังพึ่งพาคนรอบข้างพึ่งพาคนอื่นไม่ได้
คือช่วงนี้ต้องตนเป็นที่พึ่งแห่งตนอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นพอเวลาที่แบบว่าทำอะไรด้วยตัวเองเนี่ยมันมักจะเหนื่อย

เหนื่อยแต่ว่ายังมีโอกาสประสบความสำเร็จอยู่

ปกติพื้นฐานชาวราศีมังกรเป็นราศีหินแกนิต
ก็คือเป็นราศีที่แบบทนทานยาก

ก็เหนื่อยนิดนึงแต่ว่าก็ยังไปได้
เชื่อว่าชาวราศีมังกรมีโอกาสผ่านไปได้อยู่แล้ว

เป็นกำลังใจให้งั้นขอวิธีแก้เคล็ด

หาโอกาสไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการบริจาคโรงศพ

อุปสรรคเจอปัญหาเนี่ยก็ยิ้มสู้ไปนะคะ

แน่นอนว่าเรายังมีโอกาสประสบความสำเร็จ

เป็นกำลังใจให้สำหรับทั้งสามราศีด้วย
แต่ว่าวันนี้ขอบคุณหมอไก่มากขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับหมอไก่ครับ